คัญวันนี้โอ้โหเรื่องราวดีมีมานำเสนอมากมายเลยทีเดียว
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ

ผลไม้โอ้โหช่วงนี้นี่หน้าร้อนใช่ไหม

เคยทานลิ้นจี่ไหมลิ้นจี่เคยสิคุณ

แต่ที่จะพาไปทานลิ้นจี่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
ลิ้นจี่พันนี้ไม่มีเมล็ด

นี่เป็นลิ้นจี่ที่ขึ้นตามต้นนี่แหละครับ

ไม่มันเป็นพันธุ์ของเขาน้องใบตองเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง

ออกผลกันมาเต็มต้นแบบนี้แหละครับ

ใช่แล้วครับที่เห็นอยู่นี่คือที่ไร่

เจ้าของเนี่ยก็คือคุณภูวเดชขอผลหรือว่าพี่ตุ๊กครับ
เป็นเกษตรกรชาวอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ซึ่งไร่ภูแสงดาวแห่งนี้เขาทำไร่เกษตรแบบผสมผสาน
ปลูกผลไม้ไว้นับสิบชนิดครับ
หนึ่งในนั้นก็คือลิ้นจี่พันค่อมหอมลำเจียกครับ
หรือที่เขาเรียกอีกอย่างว่าพันค่อมสมุทรสงคราม

ไม่มีเมล็ดนะครับเชื่อได้เลยว่าทานง่าย
แล้วก็เปลือกมันจะลักษณะแข็งหน่อย
แต่ข้างในเนี่ยรสชาติหวานกรอบอร่อยไม่แพ้พันธุ์อื่นเลยทีเดียว
ใครที่แวะไปชิมเนี่ยต่างติดอกติดใจ
แล้วก็ซื้อกลับมาบ้านเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ
และที่เห็นลิ้นจี่ออกผลเต็มต้นแบบนี้
เพราะว่าเจ้าของสวนเจ้าของไร่
เขาหันมาใช้น้ำหมักชีวภาพ
ของกรมพัฒนาที่ดินที่เขาแจกให้
โอ้โหได้ผลเป็นอย่างดี
ออกมาเต็มเลยครับนี่แหละครับ
สำหรับน้ำชีวภาพน้ำหมักเนี่ยนะครับ
ทางกรมพัฒนาที่ดินเขาแจกให้
เขาเอาไปผสมกับใบยาสูบแล้วก็สะดาว
โอ้โหทำให้มีผลออกมาแบบนี้
เรียกได้ว่าออกมาสมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที เดียวนะครับ ค่ะ

ผมแนะนำให้ไปนะครับที่อำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก
ชื่อไร่ภูแสงดาวครับ
แต่ว่าใครไม่สะดวกไปแต่อยากจะชิมมันเหลือเกินรสชาติเป็นยังไง
นี่โทรไปสอบถามได้เลยนะครับ
ว่าเขานั้นรับออเดอร์ทางโทรศัพท์รวมไปถึงในโซเชียลด้วยนะครับ

โทรไปสอบถามกันได้ครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด แปด สาม แปด ศูนย์ เก้า นะครับ
ตุ๊กเขาคอนเฟิร์มเลยเจ้าของสวนบอกว่า
ลิ้นจี่พันค่อมหอมลำเจียงนี้

รักษาคุณภาพรสชาติได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว
งั้นสักสามโลคุณชนะสั่งมาหน่อย

น้องใบตองขอของฟรีอีกแล้ว

ลิ้นจี่ที่มันไม่มีเม็ดเนี่ย

เพราะปกติแล้วเวลาทานลิ้นจี่เนี่ย
มันอร่อยนะแต่ว่าอย่างดิฉันก็รำคาญ
ต้องแบบบ้วนเม็ดออกนี่ให้ดูให้ดูพอเปิดออกมา
มันจะเป็นอย่างนี้คือถ้าแหวกตรงกลางมันออกมาคือเมล็ดมันจะไม่มี
มันก็แปลกดีเหมือนกัน คือเนื้อมันต้องแน่นมากเยอะมากแน่เลยอะคุณผู้ชม
คือบางคนเคยทานเขาบอกว่ารสมันจะฝาด

ไล่เนี่ยที่ผมให้ดูเนี่ยรสชาติมันหวานกรอบ

พอมันออกมาช่วงแรกมันก็ราคาสูงไง

รับรองว่าถ้าใครเป็นสายลิ้นจี่จริงหรือว่า

ก็ลองติดต่อไปได้นะจ๊ะที่ไร่แห่งนี้นะคะ